คุณผู้ชมคะคดีไอซ์หีบเหล็กยังไม่จบนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ยังตามให้ต่อ
นายอภิชัยองค์วิสิตผู้ต้องหาวัยสี่สิบเอ็ดปี
ตอนนี้ไอซ์ยังอยู่ในเรือนจำระหว่างการฝากขัง
ถูกดำเนินคดีข้อหาเรื่องของอาวุธปืนยาเสพติด
และคดีฆาตกรรมอำพรางน้องกุ๊กกิ๊ก
ที่ถูกพบเป็นศพฝังดินอยู่ภายในบริเวณบ้านของในไอซ์

ไปเจอกระดูกในบ่อน้ำอย่างน้อยอีกสองศพ
ตอนนี้ตำรวจยังรวบรวมหลักฐานเพิ่มนะคะ
เพื่อที่จะดำเนินคดีเพิ่มเติมในส่วนของไอซ์หีบเหล็กคนนี้
ทีมข่าวของเรายังไปวนเวียนวนเวียนอยู่ที่บ้านไอซ์ค่ะ
แต่ไม่ได้เข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาตนะ

เขาบอกว่าก่อนที่ไอซ์จะถูกจับติดคุกเมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว
ไอซ์เคยมีเรื่องกับช่างประปานะคะ
คือช่างประปาเขามาซ่อมท่อประปาในซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ดนี่แหละ

บางจุดของท่อยังรั่วอยู่
ดังนั้นน้ำที่ไหลออกไปจะมีสีแดงขุ่นนะคะ
แล้วน้ำสีแดงขุ่นทั้งซอยนะ
ตอนนั้นคนในซอยก็เดือดร้อนนะคะ
แต่คนในซอยก็เข้าใจว่าช่างประปาก็ต้องปล่อยน้ำออกไปก่อน
ตะกอนที่ค้างอยู่ที่มันเป็นสีแดงขุ่น
วันต่อมาช่างประปาก็มาซ่อมให้ต่อ
แต่ไอซ์ไม่เข้าใจ
ชาวบ้านเข้าใจว่ายังซ่อมไม่เสร็จน้ำมันเลยยังขุ่นอยู่

พอเปิดน้ำปุ๊บน้ำแดงขุ่นโมโห

เอาปืนใส่กระเป๋ากางเกงมาค่ะ

ทำท่าอย่างนี้เลยขอบคุณทีมกราฟิกนะคะ
ไอซ์นุ่งผ้าเช็ดตัวอาบน้ำใช่ไหม

ปรีไปหาช่างประปาที่กำลังซ่อมท่อประปา
นะคะแล้วด่าช่างเลยนะคะคุณผู้ชม
ด่าหนักมากด่ารุนแรงเลย

ยืนด่าช่างไปมือจับปืนไป

ต้องรีบหลบเข้าไปในบ้านของชาวบ้านแถวนั้นนะคะ
แล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้กับชาวบ้านฟัง
ชาวบ้านก็เลยมาเล่าให้กับทีมข่าวฟัง
ชาวบ้านคนนี้บอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์เลยค่ะ
พยายามจะบอกในไอซ์แล้วค่ะว่า
ต้องปล่อยน้ำที่มันขุ่นออกไปก่อน

แต่ในไอซ์โมโหออกมาด่าช่างประปา
แล้วก็เดินกลับเข้าบ้านไปด้วยอารมณ์หงุดหงิดนะคะ
ไอซ์ถืออะไรมาหรือว่ายังไง

ใส่กระเป๋ากางเกงมามือจับปืน

มาด่าอะไรมั่งก็ไม่รู้แล้วลุงก็เดินมา

ลุงก็เดินกลับ แค่นี้แล้วมันก็กลับ อืม

เขาก็ไม่มีสิทธิ์จะออกมาชี้แจงแถลงไขอะไร
เขารับแค่เรื่องของอาวุธปืนยาเสพติดหรือคดีของน้องกุ๊กกิ๊ก

คดีอื่นเขาไม่รับสารภาพ
ใช่ค่ะกระดูกที่เจอในบ่อน้ำก็ไม่รับสารภาพไม่บอกเลย
ถามว่ามีศพซ่อนอยู่อีกในบ้านไหมก็ไม่บอก
ไม่พูดอะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นตำรวจก็ต้องไล่สืบสวนหาจากพยานแวดล้อม
แล้วก็หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์กันต่อไป ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เนี่ยฮะลองไป เลาะดูว่าจะมีพยานแวดล้อม

แล้วก็ไปได้ทั้งเรื่องลี้ลับอาถรรพ์อะไรออกมาอีกเพิ่มเติมเยอะแยะไปหมด
แล้วก็ไปเจอภาพนี้ค่ะ ว่ายน้ำอย่างสบายใจเลยค่ะ ใช่ เห็นไหม
จราเข้น้อย นี่เห็นไหมดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กน่ารักเชีย

นี่ค่ะคุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
สำรวจรอบบ้านในไอซ์อยู่แต่ไม่ได้ลุกล้ำเข้าในบ้านเขานะฮะ
ก็เดินดูแถวชุมชนพอมองเห็นอย่างนี้
ก็เห็นว่ามีตัวเงินตัวทองนะฮะตัวใหญ่พอสมควร
ทีแรกคุณนฤทธิก็เอ๊ะมันตัวเล็กตัวใหญ่ขนาดไหน
คิดได้แค่นี้มันขึ้นโชว์เลย
ให้นาริสเห็นเลยว่านี่ตัวขนาดนี้ใช่นะครับ
เดี๋ยวนาริสจะเอามาเขียนข่าวไม่ถูก
แล้วคุณนฤทธิก็มาเขียนข่าวให้คุณเข็มมาสอน
ว่าเนี่ยตัวมันขนาดนี้ ไม่ต้องพามานะคะ

เดินโชว์ด้วยรู้ว่าได้ออกไทยรัฐนิวโชว์

คือตรงนี้มันก็จะตรงกับข้อมูล
ตามข่าวที่ท่านเคยติดตามความคืบหน้า
เกี่ยวกับการตรวจค้นตรวจสอบสแกนพื้นที่บ้านในไอซ์
จำได้ไหมฮะยี่สิบสี่มกราคม
ตอนที่ชุดประดาน้ำไปงมพื้นที่บ่อน้ำสองไร่

แล้วไปเจอหีบเหล็ก
ซึ่งข้างในมี กระโหลกศีรษะมนุษย์

ไม่รู้มันจะมีชิ้นส่วนอะไรเพิ่มเติมที่มันหลุดไปหรือเปล่า
เพราะว่าหีบมันเหมือนกับถูกเจาะโป๊ะไปอย่างนี้
ไม่รู้ว่าตอนที่จะถูกยัดอะไรใส่หีบแล้วทิ้งลงน้ำ
ตัวเงินตัวทองมันได้กลิ่นอะไรแล้วมันก็ไปตะกุยตะกายแล้วก็พุ่งเข้าไป
แล้วก็ไปเอาชิ้นส่วนเนื้อกระดูกอะไรไปแทะไปกินขนาดไหนแล้วก็ไม่รู้
เนี่ยฮะก็จะเห็นว่าเออมันมีตัวเงินตัวทองจริงนะครับ
เรายังไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
เธอทำอาชีพ สาวไซลาย
ไลน์ทางทวิตเตอร์ที่มีไลน์ไอดีอะไรพวกนี้
บริการทางเพศค่ะทำไปเพราะต้องการเงิน
พอในไอซ์ติดต่อมาเธอก็เอารูปของในไอซ์
ไปให้กลุ่มเพื่อนที่ทำงานลักษณะเดียวกัน
ช่วยกันเช็คให้หน่อยว่าเออเคยเจอคนนี้ไหมคน
มีประวัติอะไรยังไงแล้วมีผู้หญิงคนนึงบอกว่า
เคยไปกับผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้ให้เงินดี
เขาจะมีวิธีเช็คแบบนี้นะครับ เท่านั้นไม่พอ
เธอก็เอาให้แน่ใจนะฮะเดี๋ยวจะไม่ปลอดภัย
เป็นคดีกักขังหน่วงเหนียวผู้หญิง แต่เธอก็ไป
เธอบอกเธอร้อนเงินเธอจำเป็นต้องใช้เงิน
พอจอดรถปุ๊บหญิงสาวคนนี้บอกว่าโอ้โหรีบกระชากแขนเธอเข้าในรถเลย
ระหว่างที่กำลังนั่งในรถแล้วขับรถไป
เป็นมีดพกนะครับเธอเห็นท่าทางแบบโอ้โหชักจะผิดปกติแล้ว
ผู้ชายคนนี้ดูแปลกแต่ก็ร้อนเงินก็ยังต้องไปด้วย
ถุงเท้ายาว แล้วถึงจะมี ความสัมพันธ์ทางเพศกันถึงจะมีอะไรกัน
ก็ให้ค่าจ้างเธอหนึ่งพันแปดร้อยบาทก็ไปมาสองครั้งนะครับ
ได้ค่าจ้างครบทุกครั้ง โดยครั้งที่สองครั้งสุดท้ายเนี่ย
รอดมาได้อย่างหุดหวิด เธอบอกว่าพอมารู้ข่าวในช่วงนี้ ค่ะ
แล้วจะมาก่อเหตุอะไรลักษณะแบบนี้อีกไหม
ผู้หญิงคนนึงเคยบอกว่า คนนี้เงินดีนะ ไปเงินดีนะแต่ก็แต่งานยากนิดนึง
แต่ความที่หนูต้องการใช้เงิน หนูเลยตอบตกลงไปว่าหนูไปอืม
ก็ พอขึ้นรถไปเขาก็
หล่นนะพี่ ไม่รู้หล่นแล้วเขาก็ดึงมือแล้วอืม

ธรรมดาแล้วล่ะถ้าว่า มีอาวุธติดตั อืม
ค่ะก็รอดมาได้เนอะนะคะครับทีนี้ค่ะเรื่องของคดีอะค่ะ
เกิดคำถามเยอะนะคะว่าตกลงแล้วก็ผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้ว
อืมความคืบหน้าเป็นยังไงกันบ้างตำรวจจะต้องเข้าไป
ค้นภายในบริเวณบ้านของในไอซ์อีกไหมเพราะว่าก็มี
ข้อมูลมาเรื่อยว่าน่าจะมีศพเพิ่มเติมภายในบริเวณบ้านเช่นใต้ต้นมะม่วงบ้างอะไรบ้างนะคะ
ตำรวจบอกว่าคือหลักฐานมันยังไม่ชัดการจะขอหมายค้นเพื่อไปตรวจค้นภายในบ้านเนี่ยมันต้องมีหลักฐานที่ค่อนข้างชัดเจน
เช่นมีคนชี้จุดเหมือนกับศพของน้องกุ๊กกิ๊กว่าเออฝังอยู่ตรงนี้ตรงนั้นแล้วมีพยานที่ชี้จุดได้มันก็ขอหมายค้นแล้วเข้าไปตรวจค้นได้ตอนนี้ยังเข้าไปค้นไม่ได้
ส่วนโครงกระดูกที่เจอในบ่อน้ำบ่อน้ำสองไร่ในพื้นที่บ้านเนี่ยนะคะคาดว่าเป็นกระดูกมนุษย์สองศพ
ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครอยู่ระหว่างการตรวจพิสูจน์อยู่ตำรวจบอกว่ากำลังเร่งอยู่ค่ะคือต้องรู้ก่อนว่าเป็นศพใครถึงจะขยาย
ก็ขุดเจอใช่อ่ามีคนบอกว่าเคยไปงมกระโหลกศีรษะมนุษย์
กระดูกมนุษย์ในบ่อน้ำพื้นที่สองไร่งมแล้วก็เจอ ก็เจอค่ะ
แต่มีคนบอกว่ายังมีศพถูกฝังใต้มะม่วงใต้ต้นมะม่วงอีก
ตำรวจบอกว่าโอ้โห บ่อน้ำเนี่ยสองไร่ ต้นมะม่วงห้าสิบกว่าต้น
พื้นที่บ้านเนี่ยยี่สิบไร่ค่ะนี่ฮะต้องรอพยานหลักฐานให้มันชัดกว่านี้
ทีนี้อีกมุมหนึ่งมันก็จะมีคู่กันมาตลอดเกี่ยวกับพื้นที่บ้านของในไอซ์นะฮะ
ท่านผู้ชมครับบ้านไอซ์หีบเหล็กสุดซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ด
ของในไอซ์ที่ป้าเล็กดูแลอยู่ที่อยู่แถวนั้นเขาบอกเขาก็เคยเจอเรื่องลี้ลับต่าง
เจอวิญญาณผู้หญิงบ้าง เด็กผู้หญิงบ้างนะหรือว่าเจองูใหญ่ใหญ่
วันพระเนี่ยเจอบ่อยนะครับอย่างล่าสุดในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยวันพระใหญ่
คุณเขียนมาสอน วันเสาร์ที่แปดกุมภาพันธ์ความจริงผู้สื่อข่าว
ไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปนะจะไปดูว่าช่วงวัน
เพราะบอกว่าโอ้โหวิญญงวิญญาณอะไรยังไม่ถูกปลดปล่อยยังถูกฆ่าถูกฝังอยู่ที่นี่เยอะเหลือเกินเนี่ยนะ
แต่ช่วงนั้นพอดีมีเหตุใหญ่ที่โคราชค่ะย้อนไปให้ดูกันหน่อยนะ
เพราะวันนั้นที่คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปในช่วงเวลานั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
ซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ดเมื่อแปดกุมภาพันธ์เนี่ย
ไปเจอชาวบ้านกลุ่มหนึ่งนะฮะก็เป็นคนสูงอายุแถวนั้นนะฮะ

บอกกับคุณศักดิ์สิทธิ์ว่าหลังจากที่บ้านในไอซ์
เจอทั้งศพทั้งโครงกระดูกมนุษย์เนี่ยนะฮะ

ชาวบ้านบอกว่าคืนวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์

ก่อนถึงวันมาคบูชาวันพระใหญ่แปดกุมภาพันธ์

นี่แหละ มันน่ากลัวตรงภาพและเสียงจากทีมข่าวเรานี่แหละ เจ็ดกุมภาพันธ์คืนนั้นขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสาม
คุณยายคนหนึ่งบอกว่ากำลังนอนหลับอยู่ช่วงนั้นประมาณเที่ยงคืน
นะฮะ หมาหอน หมาเนี่ยโอ้โหห้าหกตัวประสานเสียงหอนกันดังมาก
แล้วหอนอยู่ใกล้ใกล้บ้านในไอซ์หอนแบบหอนกันทั้งคืน
คาดว่าอาจจะเห็นดวงวิญญาณที่อยู่ในบ้านในไอซ์ที่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด
เพราะว่ายังไม่มีใครมาเชิญดวงวิญญาณไป
หรือว่าศพหรือกระดูกยังขุดไม่พบยังหาไม่เจอ
นี่ฮะ อันนี้คุณยายบอก
หลังจากนั้นเช้าฮะเช้าวันที่แปดกุมภาพันธ์วันพระใหญ่วันมาคบูชา
ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามประมาณเจ็ดโมงเช้านี่เช้าแล้วนะ
หลังจากหมาหอนทั้งคืนยายบอกว่ายายก็ตื่นมาแล้ว
เดินไปจะไปทำธุระ ไปเห็นอีกาตัวใหญ่
สีดำแบบนี่ฮะ
บินวนรอบบ้านในไอซ์อยู่ตัวหนึ่ง ส่งเสียงร้องดังมาก
แล้วหลังจากนั้นนะครับ แถวนี้เนี่ย
ก่อนหน้านี้นะคุณยายบอกมักจะมีอีกาบินวน เนี่ยสามตัวนะ
อยู่สามตัว แต่วันพระใหญ่ไม่รู้หายไปไหนสองตัว
เหลืออยู่ตัวเดียวบินวนอยู่นะครับ
คุณยายบอกว่าช่วงวันโกนวันพระเนี่ย
บ้านในไอซ์มีหมาหอนมีกาบินรอบประจำนะครับ
ชาวบ้านคนหนึ่งก็บอกบอกว่า
เมื่อก่อนนี้นะฮะช่วงตีสองตีสาม
เวลาเดินผ่านบ้านในไอซ์เดินแบบสบาย
แต่ตอนนี้ไม่กล้าเดินผ่านแล้วช่วงกลางคืน

ว่ากลางคืนเนี้ยมันหอนไหม มี
สิทำไมจะไม่มี ไหนตรงไหน บ่อยไหม

เอาบ้านไอ้มีหมามันก็หอน มีหมา มันก็หอนอ๋อ
บ้านยายนอนนี่มันก็ได้ยินนะ หอนมาตั้งอืม
นู่นแหละไอ้ยิ่งบ้านนี้หอนทุกวันตัวใหญ่ๆ อื
เนี่ยหอนทุกวันไอ้บ้านตึกเนี่ยก็มี
เนี่ยเนี่ยตอนตอนน้ำท่วม ท่วมมีคนตาย
ก็ตอนน้ำท่วมยายนั่นเขาไปอยู่เนี่ย
เขาแกก็ตายนะ เพราะว่าน้ำท่วมเขาไปพัก อืม
ไม่นั่นนะคนไม่รู้เขาก็ไม่กลัว
แต่พอวิญญาณ พอเขารู้มันก็กลัวกัน
แล้ววิญญาณมันก็ต้องขึ้นมา
ยิ่งพระมาโปรดมานี่ก็ยิ่งนั่นนะ
ก็ยิ่งดูโทรทัศน์พระมาโปรดก็ยิ่ง
มาปล่อยวิญญาณก็ยิ่งเอา
พระก็ยิ่งบอกว่ารู้สึกว่ามีวิญญาณเดินตามหลัง แล้วป้า

มันก็เสียวๆนะ เดินเดินมันก็ขนลุกนะ อืมนี่ฮะ

เคยเห็นนั่นเคยเห็นนี่ได้ยินโน่นได้ยินนี่

ลองดูบรรยากาศช่วงกลางคืนหน่อย
แถวบ้านในไอซ์ อันนี้อยู่ตั้งแต่วันพระใหญ่
กุมภาพันธ์เราเก็บภาพเอาไว้
เราก็เลยเอามาให้ท่านดูหน่อย
ฟังเสียงมันวางเวงเงียบสงัดมากอะ

แต่ก็ด้วยความที่สุดซอยไงใช่
แล้วพื้นที่ก็ตั้งยี่สิบกว่าไร่ไง
ต้นมงต้นไม้ก็เต็มไปหมด

แต่คุณศักดิ์สิทธิ์บอก ลองลองมองเข้าไปนะสังเกต

พื้นที่ตรงที่เป็นสารเจ้าที่บรรพบุรุษของเขา

จะมีเปิดไฟสีแดงสว่างเอาไว้
เหมือนกับมีสายสินโยงอะไรเข้าไปลักษณะ

จะทำบุญบ้านอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะฮะ

สุนัขแถวนั้นมันหอมก็หอนกันเป็นทอดใช่ไหม

เพราะว่าพื้นที่บ้านเขากว้างใหญ่ยี่สิบไร่

แต่ที่เป็นไปแน่ก็คือ
เรื่องของการเสพยาเสพติดของในไอซ์

หนึ่งในข้อหาที่ถูกแจ้งก็คือเรื่องของยาเสพติด

แล้วก็มีข้อมูลมาว่าการติดยาเสพติดของในไอซ์เนี่ยนะ
เสพยาเสพติดแบบมาราทอน

คือในไอซ์เนี่ยเวลาเสพยาเสพติด

มักจะมีอารมณ์ทางเพศ

คือแทบจะมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงไม่ได้เลย

ที่จ้างมาแต่งตัวเป็นชุดคอสเพลย์

ชุดนักเรียนชุดยูนิฟอร์มอะไรต่าง

ให้สาวแต่งตัวเวลาก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์ด้วย

คือในไอซ์เนี่ยนะคะถูกจับ

คุมตัวไปขออำนาจสารอาญาธนบุรีฝาก

แล้วเราก็ได้ข้อมูลมาเรื่อยนะคะ
มาดูข้อมูล

ที่เขาให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา

ซื้อบริการทางเพศนะคะ

สาวไซส์ไลน์ให้มาที่บ้าน

บางทีก็ให้เขามาเอง

เพื่อนในไอซ์ที่ไปเยี่ยมถึงในคุกกันนะคะ

ศพอื่นในไอซ์ไม่บอกเลยค่ะ

บอกว่าเวลานัดแนะสาวไซส์ไลน์มาเนี่ยนะ

คนคนนึงไม่น่าเชื่อนะไม่หลับไม่นอนได้เป็นอาทิตย์นะ

แล้วก็เวลามีอารมณ์ทางเพศเนี่ยค่ะ

ไอซ์ก็คือเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ

ไอซ์ก็เลยต้องเอาชุดคอสเพลย์

ชุดนักเรียนชุดอะไรต่างเนี่ย

ให้ผู้หญิงใส่เพื่อที่จะกระตุ้น

สนองอารมณ์ทางเพศของในไอซ์
ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาเสพไปถึงขั้นไหนแล้ว โอ้
เหนียวเลยเพราะยาเขาเยอะ

ถ้าไม่นับจริงคือไม่หลายวันจริง

อาทิตย์นึงยังมีเลย
ที่เคยอาทิตย์หนึ่งกูไม่ได้นอนยังมีเลย

เวลาเสพเข้าไปเนี่ย ใน
ช่วงจังหวะหนึ่งในการเสพเข้าไปเนี่ย เวลาเราลง
กับมัน ความต้องการทางเพศมันจะสูง
ความต้องการทางเพศมันจะสูง
สูงกว่าปกติที่คนธรรมดาจะเป็น
แล้วอวัยวะเพศจะแข็งได้ไม่เต็มตัว

มันก็เป็นการกระตุ้นอย่างหนึ่งเพราะว่าการที่เรา
เสพยาในเวลานาน

ไม่ได้นอนในร่างกายมันไม่ไหว

ชุดกุ๊กใส่ชุดนักเรียน

คือเพื่อนของในไอซ์คนนี้บอกว่า

แต่ที่ให้สาวใส่ชุดยูนิฟอร์ม

ใจอยากมีเพศสัมพันธ์แต่ร่างกายมันไม่ไหว

ตอนที่ไปเยี่ยมไอซ์ในคุกเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ไปเจอกับอดีตแฟนสาวของในไอซ์ด้วยนะคะ

จันเนี่ยอวบตรงสเปคไอซ์

เก็บความลับไอซ์เกือบทุกเรื่อง

เรื่องป้าของในไอซ์ด้วยนะคะ

คนขี้เหงาคนเสพยาคือคนมันมีปัญหาอยู่แล้ว

มันก็อยากให้มีใครอยู่ข้างนึกออกว่า
แล้วในกรณีจันทร์ก็
เอาจริงไม่ได้ว่ามันรักอะไรอาจารย์นักหนาหรอก

แล้วก็ดูแลทุกอย่าง
เป็นคนที่อะไว้ใจได้คนหนึ่ง

จะถามได้ว่าผมมีปัญญาซื้อบริการสาวไซส์ไลน์สวยขนาดเนี้ย

ครั้งสุดท้ายที่พี่เคยเจอจานมาเนี่ย

เจอกันห้องเยี่ยมอะ
อืมอ่าค่ะก็นี่แหละฮะ

ผู้หญิงที่ชื่อจันทร์ที่ในไอซ์ไว้ใจในไอซ์ก็ต้องไปแจ้งความ
เพราะว่าเอาเงินในไอซ์ไปเอาบัตรเครดิตไปร่งไปรูดเยอะแยะไปหมดเลย